สำหรับเพลงที่สามนะครับ
มูลค่าสองหมื่นบาท
คุณลำยองร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เอาละครับเพลงที่สามนะครับมูลค่า สองหมื่น บาทคุณลำยองร้อง
หนีอีกแล้ว ร้องได้ได้ได้
เต้นเลยเต้นเลยจ้าจ้า
คุณพี่ลำยองรับแล้วสองหมื่นบาทครับ
ตอนนี้เดินทางมาไกลกว่าคราวที่แล้วคราวที่แล้วจบลงแค่เพลงนี้
เพลงที่สามนะฮะ หนึ่งตัวช่วยใช้ตัวช่วยไปแล้วหนึ่งตัวช่วย
เพลย์เซฟนะคะได้เพลงนี้แต่เพลงนี้ก็ดีใจเลยที่ได้ร้อง
เพราะจริง เป็นศิลปินที่คุณลำยองชื่นชอบและมีร่องเสียงคล้ายกัน
แล้วเดี๋ยวหาว่าเท่าไหร่เพราะเขาบอกว่านี่สาวสามพาลนะเจ๊คราวดีเผื่อนเหมือนร้องฮาเลาเกรด
สองสามพัน แก๊งวัยรุ่นน่ะใจร้อน อะ
สาวนครชัยศรีนะครับละอองดาวสกาวเดือนเป็นเพลงชุดแก้เกี้ยวตอบโต้นะ

ที่ดีที่สุดเพลงหนึ่งทีเดียวเป็นเพลงคลาสสิกที่สุด
เพลงหนึ่งที่มีคนนำมาประกวดร้องเพลงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้
ก็เรียกว่าติดติดท็อปยี่สิบเลยนะเพลงที่ชอบมาร้องประกวดกัน
ผลงานการแต่งโดยคุณศักดิ์ชายวัญชัย

ทุ่งแท้นะฮะหาฟังยากขึ้นทุกวัน

เนี่ยลักษณะคุณลำยองเนี่ยแบบ

แต่ถ้าสายแบ๊วจริงเดี๋ยวหนูมีอุปกรณ์เสริมให้
ก่อนที่พูดว่าดีใจมากๆลองใส่แว่นอันนี้ดู นี่ลองใส่ดู อ๋อ ดีใจมากๆเลย น่ารัก ที่ใส่แล้วเหมือนเหมือน

มาเก็บค่าแชร์ น่ารักมาเอานี่แว่นแบ๊วแว่นแบ๊ว เกิดมาไม่เคยใส่แว่นตาเลยขนาดคนบอกว่าโอ้ ไม่ใส่แว่น โอ้สายตายังดีอยู่ไม่ใส่แว่น

สายตาดี สายตาดีมากเลย กินเลยได้สิเม็ดบัว เม็ดบัว ไม่จริงหรอกต้องกินปลาทู ปลาทูปลาทูนี้มียาแล้ว อุ้ยกินปลาทูนี่เขาบอกสายตาดี
จริงคนกินปลาทูคือกินปลาทูยังไงสายตาก็
ไม่สั้นไม่ยาว จริง ๆ จริง เคยเห็นแมวใส่แว่นไหม จริงอะ โอ้ใช่ ใช่ ล้อเล่นล้อเล่น แต่ว่าเมื่อกี้เนี้ยได้สองหมื่นเพลงต่อไปนี่
คุณป่า มานะเพลงต่อไปคือเพลงที่สี่มีมูลค่า สี่หมื่น บาทแล้ว ถ้าตอนนี้พร้อมแล้วนะฮะมาฟังกันเลย

อยากจะรู้ว่าเพลงอะไรอะเพลงอะไรครับ เพลงกราบเท้าย่าโม รู้จักแต่ว่าเพลงนี้ไม่ค่อยได้ร้องหรอกแต่ก็จะร้องไม่เป็นไรหรอกอยากร้อง นี่
กับเขาสิ ก็เข้าใจใช่แบบแบบมีความมั่นใจแล้วก็แบบอยากร้องมั่นใจ อยากร้อง อันนี้ไม่ได้ร้องธรรมดาร้องแล้วเราได้เงินรางวัลด้วยนะครับ สี่หมื่น บาทถ้าคุณลำยองเพลงนี้ไม่ร้องละเพลงนี้ไม่ไหวแล้วกลับบ้านดีกว่าเพื่อนรอรับ สองหมื่น บาทแล้วกลับไปเลยนะฮะแต่ถ้าร้อง เงินที่มีอยู่ สองหมื่น บาทถ้าเกิดร้องผิดเหลือครึ่งเดียวคือเหลือ หนึ่งหมื่น บาท
แต่ถ้าร้องถูกรับสี่หมื่น ก็ไม่เป็นไรหมื่นก็ยังดี

เอาให้ได้สี่หมื่น ไม่เป็นไรเอามา

เดี๋ยวนะตอนสาวนี่เราเปรี้ยวไหมเราเปรี้ยวแบบเราซ่าไหม

ลูกยังเล็ก มาสร้างตอนแก่นี่แหละ

ฟังอินโทรไปแล้วนะครับเพลงที่สี่มูลค่าสี่หมื่นบาท

คิดก่อนได้ให้เวลา

เนี่ย ฉันบอกแล้วว่าสบายสบายไม่ต้องไปล้ออะไรหรอก

ขอย้ายผิดเนื้อ
ตัวช่วยนะครับยังเหลืออีกสองแผ่น

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ย

เอาดีๆสิให้ได้สี่หมื่นแล้วจะได้เล่นต่อ

ขี้เกียจ เออ ต้องใช้หรอก
พร้อมแล้วนะครับเพลงที่สี่
มูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่

โชคดีค่ะ
สวัสดีครับ
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ
อาจแทบบาทยาโม
ที่หลานเติบโตขอพรแม่ย่า
ลูกทิ้งแผ่นดินถิ่นอีสาน
จากมิตรวงวานบ้านป่า
เพื่อก้าวเข้ามาเป็นศิลปิน
เพราะความอยากดังอยากดีของลูก
เหมือนถูกดนใจ
ให้ทิ้งบ้านไปเพราะความยามมิน
บัดนี้หลานมากับย่าแล้ว
ความหวังเพิดแพลวไม่สิ้น
ศพหน้าจูบดินเบื้องบาทยาตน
คุณยาโมเหมือนดังล่มโพ พงาด
คุ้มครองปกป้องโคราช
มีอำนาจเหนือใจทุกคน
เป็นแสงสว่างอยู่กลางเมือง
รุ่งเรืองสตรี วีรชน
ใครไหว้ใครบนได้ดังอธิษฐาน
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจ
แค่บาทยาโม
แต่เล็กจนโตเห็นยาตระงาน
จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน
จะขอทนไป บ่ยัน
จะอยู่อีสานเป็นหลานย่าโม
ก็ยังคงรักษาฟอร์มเสียงใสสูงเอาไว้เหมือนเดิม
ไม่ว่าจะเป็นเพลงไหนนะครับเป็นไง
ครับคุณลำยองร้องไปแล้วรู้สึกมีอาการ

คล้ายหน้ามืดจะเป็นลม

ใช่หรอกแต่ก็คิดว่าไม่เป็นไรเราอยากจะร้อง แค่นั้นแหละ เออ กากันจริงๆเลยอะ คนรักเสียง

รุ่นนี้จะมาทำไม นี่เอาปรบมือหน่อย หมายความว่า

จะไม่เอา เอาสิเอาสิ เอาทำไมล่ะอย่าเอาสิเรารักเสียงเพลงอะเราไม่ต้องเอาไปหรอก มันพ่นถอยได้ไม่เอาได้

เขามานี่ก็ไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะมาเอาเงินรางวัล

แต่ว่าอีเพลงนี้ผลพลอยได้สี่หมื่นเนี่ย

เพราะว่าเราก็ซ้อมมานักหน้าละเพลงพวกนี้

ไม่ใช่ ยูทูบให้ลูกมันเปิดให้หน่อยแม่

ไม่เป็นไม่ใช่เดี๋ยวจะหาว่าเก่งไม่ได้เก่ง

เข้ายูทูปถอดรองเท้าไหมปกติเราถอดรองเท้าไหม
อยู่บ้านไม่ถอดรองเท้านอนดูยูทูป

ถ้าร้องไม่ผิดเลยก็ได้สมใจแน่นอน
มาดูกันเลยนะครับสำหรับเพลงที่สี่นี้นะครับ
เพลงที่สี่มูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับ

ใจเย็นฟัง

เพลงที่สี่นะครับ
มูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณลำยองร้อง

กับ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย

เพื่อนบอกพอแล้ว
ร้องได้ร้องถูกต้องหมดเลยนะครับ

ถ้ามีเวลาไปแถวโคราช

เพราะว่าเราได้เพลงนี้นะครับ

ศิลปินคุณสุนารีราชศรีมานั่นเอง
เป็นเพลงดังสร้างชื่อ

ของคุณสุนารีเลยนะครับได้รับราชรางวัลกึ่งสัตวรรษเพลงลูกทุ่งไทย
และเพลงนี้เหมือนกับเป็นเพลงเปิดตัวให้กับคุณสุ นะฮะคุณสุนารีราชสีมาที่เข้ามาอยู่ในวงการลูกทุ่งอย่างสง่าผ่าเผย ค่ะ
จนทุกวันนี้นะครับยังหามีใครมาเทียบเธอไม่ได้เลย
ก็เป็นอันว่าคุณลำยองวันนี้แก้ตัวได้นะครับรวมพลคนช้ำไม่ช้ำแล้ว
นอกจากไม่ช้ำแล้วจะมาถึงเพลงที่สี่ด้วยซ้ำ ไม่ช้ำแล้วตอนนี้เขาเป็นคนแรกนะ
รวมพลคนช้ำที่ตอนนี้ไม่ช้ำแล้วกลายเป็นคนชื่นคนแรกวันนี้นะคะ
ดีใจเหลือเกินนะครับตอนนี้มาแล้วสามนะฮะอีกห้าท่านที่เหลือนะครับ
ก็ดูเป็นตัวอย่างไว้ด้วยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะมากดดันกันในเพลงแรก
ถูกต้องซึ่งเป็นเพลงที่ตัวเองร้องแล้วร้องผิดเอาละครับวันนี้คุณลำยองมาถึงเพลงที่สี่นะครับ
รายการเราก็หมดเวลาลงก็คราวหน้ามาเชียร์คุณลำยองกันต่อไปว่า
จะทะลุไปจนถึงเพลงที่สิบหรือไม่ ไม่แน่คุณป่าว่าตัวช่วยยังเหลือสองตัวช่วยนะคุณผู้ชม
ยังไงเป็นกำลังใจให้คุณพี่ลำยองเธอด้วยนะสนุกสนานเหลือเกินร้องเพราะด้วยนะคะ
แล้วยังร้องไม่ผิดเลยนะคะก็เป็นกำลังใจให้เนาะ ติดตามรายการของเราได้เลยนะครับ
ร้องได้ให้ล้านนะครับทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้นะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงตรง
และก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งนะครับดูกันได้ทางไหน สามารถติดตามได้ที่ เฟซบุ๊กแฟนเพจนะคะ
ภาษาไทยง่ายเจอเลยเข้าไปคุยกันเยอะหรือว่าเข้าไปสมัครก็ได้นะคะ
จะได้มาร้องได้ให้ร้านกับพวกเราที่นี่นะคะคุณ ครับกลับมาพบกับร้องได้ให้ล้านได้ใหม่นะครับ
แคมเปญพิเศษนะครับร้องได้ให้ล้านรวมพลคนช้ำนะครับวันนี้เราขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน

แต่บอกว่าไม่เป็นไรมีมาเอง

หนาง

หนาง

ครับ